ที่จังหวัดกาญจนบุรีเรื่องนี้มีหนุ่มคนหนึ่งเขากำลังจะขับรถกลับภูมิลำเนาเหมือนกัน
เป็นรถกระบะตู้ทึบอะค่ะเสร็จแล้วจู่ๆร่างกายไม่พร้อมเกิดอาการวูบ
วูบเสร็จแล้วเนี่ยรถก็เสียการควบคุมนะคะพลิกตกลงไปในคลองชลประทาน
จนเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บเห็นบอกว่าไอ้ตัวเศษกระจกของรถเนี่ยบาดด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วรถลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไหลตามน้ำแบบนี้เลยอะ
แล้วนี่คือแบบโอ้โหเธอเขาก็ตะเกียกตะกายตะเกียกตะกาย
เอาชีวิตรอดขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ
ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคุณผู้ชมคือหนุ่มคนนี้เขากำลังขับรถกระบะตู้ทึบคันนี้แหละ
เพื่อจะกลับบ้านนะคะปรากฏว่ามาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
ก็โอ้โหเสียการควบคุมนะคะจนกระทั่งรถตกลงไปในคลองชลประทานสายบ้านใหม่สำรอง
ตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ชาวบ้านเห็นแบบนี้
ก็มีการประสานชุดกู้ภัยเข้าตรวจสอบทันทีค่ะชุดประดาน้ำต่างๆก็เข้าตรวจสอบเพื่องม
แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการเก็บกู้นะคะไอ้ตัวรถเนี่ยขึ้นมาบนฝั่ง
จุดเกิดเหตุจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าโอ้โหรถเนี่ยลอยไกลจากฝั่งไปสักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
แล้วก็ทราบชื่อคนขับที่เขาแบบตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดได้สำเร็จ
เขาคือจ่าสิบตรีตะวันวัยสี่สิบปีเป็นชาวอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี
คุณผู้ชมรู้ไหมว่านาทีชีวิตเขาเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
บาดเจ็บบริเวณไหล่ซ้ายถูกกระจกรถบาด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วเห็นบอกว่ายังคงต้องสังเกตอาการนะคะเพราะว่าบางช่วงบางตอนคือเหมือนเขาก็แบบ
สำลักน้ำบ้างไหมหรือว่าตะเกียกตะกายขึ้นมาแผลก็หวั่นว่าจะติดเชื้อหรืออะไรแบบนี้
ส่วนรถกระบะตู้ทึบแบบนี้ค่ะก็หลังท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
ก็มีการนำขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จนะคะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบห้านาที
รถคันนี้เป็นรถสีบรอนทองนะคะทะเบียนชกเชอจอจานหนึ่งแปดสองหนึ่งกรุงเทพมหานคร
สภาพก็ด้านหน้าชนยับแบบนี้กระจกแบบโอ้โหแตกทะลุไปถึงด้านใน
แต่ในรถเนี่ยนะคะตรวจสอบดูไอ้ตัวตู้ทึบเนี่ยไม่มีสิ่งของใดๆนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นคนขับเขาก็ยอมรับเลยว่าจังหวะที่ขับรถมาจนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ปรากฏว่าเกิดอาการวูบ พอวูบเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เลยไม่สามารถที่จะควบคุมรถเอาไว้ได้แต่เคราะห์ดีไม่มีคนตายจากเรื่องนี้นะคะ
เดินทางยังไงขับขี่ปลอดภัยกันหน่อยนะ